ไหนก็พูดถึงนายกรัฐมนตรีแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
ปรากฏว่ามีการสวัสดีทักทายประจำวัน
เพราะตอนนี้เหมือนแปลงโฉมเปลี่ยนโฉมใหม่

ก่อนถ้าเราจำกันได้จะเป็นดอกไม้ต่างสีต่างประจำวัน
แต่คราวนี้โอ้โหยังก็ขึ้นปกหนังสือ
ใช่ค่ะกำลังจะถามว่าขึ้นแมกกาซีนฉบับไหน
แล้วก็เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว

พฤศจิกายนหกสี่แต่เป็นสีประจำวันศุกร์

แล้วคุณดูสิข้อความข้างมีอะไรบ้าง

ฟื้นเศรษฐกิจรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ทุ่มงบปรับปรุงโฉมจังหวัดท่องเที่ยว
ฉีดวัคซีนเร่งซื้อวัคซีนอะไรนะฮะ

เปลี่ยนแดงเป็นฟ้านำร่องท่องเที่ยว
ลดเวลาเคอร์ฟิลล์อะไรต่างนานานะครับ
แต่ว่าคนไปสังเกตเรื่องการแต่งตัว
โอ้เอาเน็กไทท์ดึงลงมาหน่อย
ให้มันรู้สึกผ่อนคลายสบาย

ไม่ใช่กอดอกนี้อันนี้เหมือนถกแขนเสื้อ
นะครับวันอื่นเป็นยังไงคุณ

วันจันทร์ก็จะเน้นกรอบกู้ทรัพยากรธรรมชาติ
ส่งเสริมความหลากหลายทุกมิติในสังคมไทย

ตัดกับเสื้อสูตรสีอ่อนแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
เสื้อข้างในสีลายก็ไม่ค่อยเคยเห็นนายกใส่
วันอังคารคุณ วันอังคารพลิกโฉมเป็นแบบสปอร์ตค่ะ สวัสดีวันอังคารร่วมกันพลิกโฉมประเทศไทยนี่ มาในเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มใส่หมวกแบบนี้ โอ้โห
โอ้โหจะเทพไปหรือเปล่าเนี่ยนะฮะวันพุธเนี่ยฮะสุดสดใสแข็งแรงปลอดภัยก้าวหน้ารุ่งเรือง

ทำไมรูปที่เอามาใช้ทำไมหน้าดูไม่ไม่ยิ้มแย้มสักเท่าไหร่เลยล่ะคะ
แล้วแต่บางวันแล้วแต่บางวันบางวันก็ยิ้มแต่นี่ใส่ผ้าใบนี่เคยเห็นไหมล่ะใส่ผ้าใบ
วันพระสบดีนะฮะอันนี้ก็ดูเป็นอันนี้หน่อย businessman นะฮะหนึ่งพฤศจิกายนเปิดประเทศไทย
รักบ้านเกิดเมืองนอนอะไรต่างนานาวันศุกร์อย่างที่เห็นแล้ว
วันเสาร์สีม่วงก็ sport day หน่อย นะฮะใช่ค่ะ
นี่ครับโอ้โหชุดวอร์มแล้วก็จับปกหน่อยนะฮะ
นี่ฮะกลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์นะ
บอกโอ้โหนี่ปรับลุคใหม่ต้องการที่จะแบบเข้าถึงประชาชนมากหรือเปล่า
บางคนบอกเอ๊ะหรือกลยุทธ์ในการที่จะเริ่มหาเสียงกันแล้วนะฮะ
นี่ครับกลุ่มผู้สนับสนุนหรือว่ากองเชียร์พลเอกประยุทธ์
น่าจะเป็นคนจัดทำขึ้นเพื่อส่งทักทายในแต่ละวันผ่านช่องทางแอปพลิเคชันไลน์
คุณผู้ชมคิดเห็นประการใดก็ว่ากันไปตามความคิดเห็นของคุณผู้ชม
คุณผู้ชมบางคนบอกว่าเนี่ยเมื่อเช้าได้รับแล้วส่งกันมาทักทายแล้ว
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะเราจะหาเซฟได้ที่ไหนอยากเอาส่งบ้าง
บางคนบอกโอ้ไม่หาส่งแล้วแต่นะแล้วแต่ความคิดความเห็นนะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะผ่านไลน์หน้าจอเราเอ่ย
เอามาเปิดประเด็นไว้ตั้งแต่ช่วงข่าวแรกของข่าวเที่ยงเลย